ตอนนี้กองกำลังเทพสตรีเตรียมแผนรับมือสถานการณ์ในรัฐยะไข่ของพม่าแล้วนะคะ
โดยชี้แจงว่าเกาะค้างคาวไม่สามารถที่จะใช้เป็นที่ลี้ภัยของชาวโรฮิงญาได้
เพราะว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ
เกาะค้างคาวคือหนึ่งในเกาะที่เคยมีรายชื่อจะใช้เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวให้กับชาวโรฮิงญา แต่ด้วยสภาพของเกาะที่มีพื้นที่ว่างเพียงส่วนเดียวเท่านั้น จึงไม่สามารถทำได้
ประกอบกับที่นี่ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงไม่เหมาะสม อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ และสร้างรายได้ให้กับชาวระนอง จึงถูกยุติแผนความคิด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ที่นี่เกาะค้างคาวนะคะเป็นเกาะที่ครั้งหนึ่งเคยมีแนวคิดที่จะนำให้โรฮิงญานั้นเข้ามาเป็นพื้นที่พักพิงค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อเราลงมาสำรวจนะคะจะพบว่าผืนดินที่เป็นผืนทรายนั้นมีเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแล้วก็จุดจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะรองรับผู้คนได้ค่ะและที่สำคัญที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งของจังหวัดระนองด้วยค่ะหน่วยงานทางความมั่น
ยเฉพาะรัฐบาลและกองทัพ จึงกำหนดหลักปฏิบัติต่อผู้หลบหนีเข้าเมืองทางทะเล หรือที่เรียกว่าชาวโรฮิงญา หรือผู้โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ แบบสามมาตรการ นั่นก็คือ หนึ่ง
กลุ่มคนเหล่านี้จะต้องไม่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเด็ดขาด
หากมีการขึ้นฝั่งมายังประเทศไทย ทางการไทยจะให้ความช่วยเหลือตามสมควร เพื่อให้เดินทางต่อไปได้ด้วยความปลอดภัย และมีสภาพที่พอสมควร
และจะรักษาพยาบาล หากมีผู้บาดเจ็บ และไม่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเด็ดขาด
มาตรการขั้นสุดท้ายจะเป็นการกระทำโดยจะไม่มีความกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และจะไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายในสังคมโลก
นะครับเพราะกลุ่มคนพวกนี้เวลาเข้ามาแล้วเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรายังไม่เรียกผู้ผู้ผู้ลี้ภัยยังไม่สามารถที่จะมาทำค่ายผู้ลี้ภัยอะไรตรงนี้ได้เป็นกลุ่มบุคคลที่เขาเดือดร้อนก็ต้องมาพึ่งพานะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเราช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหางบ

คดีตามกฎหมาย สถานการณ์ความรุนแรงของรัฐยะไข่ที่ประเทศพม่าทำให้ไทยต้องวางมาตรการรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น
เพื่อป้องกันการเดินทางเข้ามาของชาวโรฮิงญา
และอาจสร้างปัญหาและผลกระทบต่อประเทศไทย ใน
ในฐานะที่ผมในผบผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ

ซึ่งผมได้ข้ามไปคุยกับทางฝั่งเมียนมาอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือผู้ว่าราชการจังหวัด

เราได้คุยเรื่องนี้ผมได้สอบถามถึงเขา

เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน

ซึ่งตรงนี้เราได้ประสานงานอยู่ตลอดเวลา
ถ้าผู้โยกย้ายถิ่นฐานที่หลบหนีเข้ามาทางเข้ามาทางเมียนมาเอง

ทางฝั่งเกาะสองนี่ครับพยายามดูแล

ที่จะผู้ผู้หลบหนีเข้ามาทางทะเลเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเราเนี่ยมีการประสานงานคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับ
และท่าทีการเรียกประชุมฉุกเฉินรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ของนางองซานซูจี ที่ปรึกษาแห่งรัฐ
และรัฐมนตรีต่างประเทศพม่าในวันพรุ่งนี้ที่นครย่างกุ้ง
อาจจะส่งผลดีต่อการดำเนินการและการแก้ไขปัญหาที่รัฐยะไข่
และทางการไทยจึงต้องเตรียมมาตรการและแผนรับมือเอาไว้กับทุกสถานการณ์ อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน